อย่างที่บอกไปนะคะว่าไลน์เราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย

ไม่รู้จะร้อนมากก่อไก่อีกกี่ล้านตัวดี
โลกโซเชียลเขาก็เลยขอคำขันคลายร้อนกันนะคะ

ร้อนจนต้องร้องขอชีวิต

ปนประชดประชันกันแม้วันอากาศร้อนจัดค่ะ
แท็กนี้ก็ติดกันพลืบเลยนะคะ

มีทั้งภาพสนุกฮาเต็มไปหมดเลย

นี่พระอาทิตย์วันนี้วันหยุด

เดี๋ยวส่องแสงไม่ได้ถึงร้อยล้านปีข้างหน้านะ

ไม่แปลกใจเลยทำไมประเทศไทยเราถึงไม่มีแวมไพร์

แต่อุณหภูมิก็ยังสูงจนเกือบจะแตะ สามสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ

จะมานั่งแอปว่าไม่เป็นไรทนไหวไม่ได้ค่ะ
ช่วยดูช่วยถ่างตาเขาอีกคำหนึ่งนะ ช่วยถ่างตาดูอากาศด้วยค่ะอืม

แล้วก็ติดแฮชแท็กร้อนจนต้องร้องขอชีวิต

มีแฮชแท็กร้อนแบบคนละลายไข่สุก
รถละลายไอศครีมละลาย

ตอนนี้ทุกคนร้องขอชีวิตอย่างแรง

ความร้อนไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่
ไม่เดือดร้อนบ้านเธอสิ
แล้วก็แฮชแท็กเอลซ่าไม่ได้กล่าว
คือร้อนมากตอนนี้เอลซ่าก็ใส่ชุดสีแดง
แล้วก็เปลี่ยนจากพ่นน้ำแข็งเป็นพ่นไฟแทนแล้วนะคะ

เพราะว่าจะมีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากด้วย

มันร้อนจนถึงขั้นต้องร้องขอชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ